วันหยุดนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับหลายจุดหลายพื้นที่วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงช่วงเย็นวันนี้
อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือกับอีสาน
หมอกควันในหลายพื้นที่ก็เริ่มจางหายไปเนื่องจากอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
มีการแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและกำลังค่อยเข้าสู่ภาคกลางนะครับ
ในขณะที่อีกหนึ่งกระแสลมที่มีบทบาทก็คือเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่พุ่งเข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ทำให้หลังจากนี้นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้คลื่นลมจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงมีโอกาสเจอฝนด้วย
นี่คือภาพรวมอุณหภูมินะครับในช่วงเช้าก็จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนเหนืออีสานต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศานะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางอย่างกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศา
ส่วนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ประเทศพม่านะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าอุณหภูมิหลายจุดเริ่มลดลงโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจาก สิบหก องศา
ลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศานะครับในพื้นที่ที่ติดกับจีนติดกับลาว
ติดกับฝั่งพม่านะครับแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาวอุณหภูมิ
จะค่อยเย็นลงอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศา ส่วนกระแสลมอย่างที่บอกไปนะครับ
ก่อตัวของกระแสลมที่พุ่งเข้าสู่บริเวณชายฝั่งตั้งแต่ในบริเวณตอนกลางของฝั่งอ่าวไทย
มาจนถึงทางตอนล่างของฝั่งอ่าวไทยนะครับบริเวณนี้คลื่นลมค่อนข้างแรง
ใครจะเดินเรือก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ที่อยู่ติดกับปากอ่าวตรงนี้จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับ
ก็เป็นผลพวงจากกระแสลมเดียวกันทำให้ ทุกพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกมีโอกาสเจอฝนตกด้วย
เพาะช่วงเย็นนะครับส่วนนี้เป็นการแผลลงมาของอากาศเย็น
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสังเกตว่าสีส้มเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอากาศเย็น
จะค่อยมีการแผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ไล่ตั้งแต่บริเวณอีสานเข้าสู่ภาคกลางแล้วก็ไปต่อที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อากาศจะเย็นลงเรื่อยและที่สำคัญ หมอกต่างๆที่มีการปกคลุมก่อนหน้านี้
ก็จะค่อยจางหายไปด้วยนะครับนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
หลังจากนี้ไปต้นไปยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ